คุณผู้ชมไปที่อุดรธานี

เพราะว่างวดที่แล้วเขาก็ถูกกันอย่างทั่วหน้า
ไปดูบรรยากาศกันเลยฮะ

มีพิธีตามความเชื่อนะครับ
ซึ่งนางพาดชัยภูมิร่างทรงวัย เจ็ดสิบสาม ปีท่านนี้
ยกมือขวาแล้วก็กางนิ้วทั้งห้านิ้วออกมา
ขณะทำพิธีทรงเจ้านางเสถียรตาทิพย์
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ภายในวัดโพชัยศรีบ้านแวงตำบลบ้านผือ

ท่ามกลางชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่

เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองอุดรธานี

แล้วก็ได้มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วย
หลังจากงวดที่แล้วเนี่ยสิบเจ็ดมกราคม
งวดที่แล้วได้รับโชคกันทั่วหน้า
โดยร่างทรงได้จุดทูปสามสิบเก้าดอกกราบไหว้

ด้วยการสวดสรพัญญะและเอามือแตะต้นตะเคียนทั้งสาม

เมื่อชาวบ้านขอโชคลาภก็ไม่พูดไม่จา
แต่ได้ยกมือขวาและกางนิ้วทั้งห้าขึ้น
นานแบบนี้ประมาณสิบนาที
ก่อนที่เจ้านางเสถียรตาทิพย์จะออกจากร่างทรงไป
พระภาวนาวิมลเจ้าคณะอำเภอบ้านผือ
และเจ้าอาวาสวัดโพชัยศรีบอกว่า
มีผู้รับเหมาขุดพบต้นตะเคียนทอง

ประกอบด้วยเจ้านางศรีโสธร
เจ้านางเสถียรตาทิพย์และเจ้านางสร้อยแก้ว
จึงนำมาไว้ที่วัดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม

ชาวบ้านทราบข่าวแห่กันกราบไหว้
และขอโชคลาภอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านเขาถูกเลขท้ายสองตัวกันเยอะ
งวดที่แล้วคือ สองห้า นะฮะงวด สิบเจ็ด มกราคม
แล้วก็นำเงินมาทำบุญถวายสร้าง
พระพุทธรูปหลวงพ่อนาคจำนวนมาก
ทำให้ชาวบ้านต่างพูดกันปากต่อปาก
เป็นเสียงเดียวกันในความแม่นของเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็แห่เข้าวัดทำบุญกราบไหว้

จนถึงวันนี้เพราะหวังจะมีโชค

พรุ่งนี้ผมว่าคนยิ่งเยอะนะครับ

แล้วก็เผลอเช้าวันที่หนึ่ง ยังมีอยู่

ก็ถือว่าได้เข้าวัดไปทำบุญด้วย

เรื่องโชคเรื่องลาบเรื่องดวงเรื่องความเชื่อเนี่ย